ฟุตซอลไทยก็เก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ วันแรกวันนี้ครับที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ
แห่งประเทศไทยก็จะซ้อมไปถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับ
เพื่อเตรียมตัวในการลงเล่นสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียให้ไต้หวันเป็นเจ้าภาพ
ก็มีนักเตะจากเกษมบัณฑิตนะครับทั้งนัทพงศ์หยีมะเรบอนาชัยปราบวงศา
นักเตะจากกรมทางหลวงนะครับภาคียะจันแถมที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งตำแหน่งผู้สาประตู
ธนโชติสอดแสวงวรุษหวังสมแอลนาวินรัตนวงศสวัสดิ์พีรพลสอดซื่อและมูฮัมหมัดอุสปานบูซานะครับ

ชุดนี้เดินทางเก็บตัวที่สเปนนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับซ้อมถึงสิบห้า
เก็บตัวที่สเปนนะครับแล้วลงอุ่นเครื่องกับสเปน
อันดับสองของโลกวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมจากนั้น ยี่สิบห้า เจอกับโปรตุเกสอันดับเจ็ดของโลก
แล้วก็ยี่สิบหกมกราคมจะเดินทางไปไต้หวันต่อเลยนะครับ
คือออกจากไทยไปเนี่ยนะครับสิบเจ็ดเนี่ยหายไปเลยนะครับ
เดินทางแล้วออกก็หายไปถึงนู่นเลยไปไต้หวันถึงกุมภาเลยนะครับ
แข่งขันชิงแชมป์เอเชียวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
อยู่ในกลุ่มดี ร่วมกับคีกิสถานเลบานอนแล้วก็จอแดนครับ
ส่วนฟุตซอลเอฟเอครับในรอบแปดทีมนะครับ
วันนี้แข่งขันเวลาเที่ยงมีเกษมบัณฑิตเจอกับทางทีมแหม่มบูติกนครเชียงคานนะครับ
กรมทางหลวงเจอกับเบรกเกอร์พัทยาทีมจากดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็หกโมงเย็น
สมุทรสาครพบกับราชนาวีแชมป์หนึ่งสมัยแข่งขันที่แฟชั่นไอแลนด์สนามกลางนะครับ
ใครไปก็ดูฟรีนะครับดูตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงเย็นเลยนะครับ